ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดแพร่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ต้นเรื่องมาจากการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ก็มีกลุ่มนึงล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปเตือนคนที่ถูกเตือนเอาเก้าอี้ฟาดคนเตือนมีมีดหันไปแทง
เนี่ยค่ะถึงขั้นแทงกันตายนะคะสาเหตุแค่การเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ตำรวจสพลองค่ะจับกลุ่มนายอนิรุธวงสวัสดิ์หรือในต่อนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
ผู้ต้องหาที่ใช้มีดแทงคือแทงเข้าคอเขาเลยอะค่ะ
แทงคอนายสมเกียจขันตาอายุสี่สิบห้าปีจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงานไม้ไผ่ในพื้นที่ตำบลบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็คือจับตัวในต่อได้ทันที
หลังก่อเหตุเลยนะคะก็จับได้ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักในต่ออ้างว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวานกำลังขี่รถกลับเข้าบ้านเพราะว่าไปร่วมงานศพมา
ก็ขี่รถผ่านบริเวณที่ผู้ตายนั่งล้อมวงดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
กลุ่มของผู้ตายเนี่ยมีกันอยู่ประมาณสี่คนแล้วก็มีคนในกลุ่มเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังใส่
ก็เลยไปถามคนในกลุ่มผู้ตายว่าเบิ้ลรถทำไม แต่ไม่มีใครตอบ
ในต่อบอกว่าผมก็เลยหันหลังเดินกลับแต่ผู้ตายนี่แหละเอาเก้าอี้พับไปฟาดใส่ผมก่อน
ในต่อบอกว่าผมมีมีดก็เลยควักมีดพกออกมาจากกระเป๋านะคะแล้วก็นี่เล่มนี้ค่ะเล่มนี้คือในต่อบอกว่าเป็นการป้องกันตัว
ในต่อบอกว่าคือเขามีมีดอะแต่เขาโดนเก้าอี้ฟาดใช่ไหมเขามีมีดเขาก็เอามีดออกมาผู้ตายอะวิ่งมาแล้วโดนมีดเอง
วิ่งมาโดนมีดเองแล้วก็เลยเสียชีวิตแต่มีดคือก็เข้าคอเขาอะนะคะในต่อก็เลยนี่ไงลงไปนอนแบบเนี้ย ทำท่าให้ดูว่านี่ไงนี่ไงมันเป็นแบบนี้ผมป้องกันตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ในต่อบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับผู้ตายผู้ตายก็เคยเป็นคนงานของพ่อของตัวเองด้วยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็เคยอยู่กินด้วยกันนี่แหละเคยซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้กันไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าจริงๆในต่อบอกแบบนี้คือตอนนี้เครียดไปหมดเลยภาระหนี้สินก็เยอะแยะแล้วกลายเป็นว่าโอ้โห
ตายนะคะในต่ออ้างแบบนี้
กลับไปที่โรงงาน แล้วบังเอิญมีเสียงเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์ใส่ผมก็เลย ผมก็ขี่กลับบ้านไปรอบนึงผมก็เลยกลับมาถามว่า ว่าทำไมถึงเบิ้ลรถ ผมก็เลยเข้าไปถามดีๆเขาก็ไม่ตอบ
ผมก็ ไปเดินหันหลังกลับ เขาถือไอ้ เก้าอี้พับมาทุบผม

ไม่ใช่ครับเบิ้ลรถนี่เสียงรถมาจากที่ไหนไม่รู้
แล้วผมก็เลยเข้าไปถาม เขาก็ไม่ได้ตอบแล้ว
คือว่าเขา เหมือนว่าผมไปหาเรื่องหรือยังไงอย่างเงี้ย แต่ผม
ไม่ได้เอกใจอะไรผมก็แค่ไปถามเพราะความสงสัย

ไม่เมาครับเพราะผมเพิ่งกลับมาจากงานศพ

ก็นั่งตั้งวงกินเหล้ากันสี่คน
วันนี้ค่ะพ่อของในต่อค่ะนายวิวัฒน์วงสวัสดิ์อายุห้าสิบสามปี
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองก็กลับมาจากงานศพมาเห็นช่วงชุลมุนวุ่นวายกันอยู่พอดี
ก็ถามว่าทำอะไรกันก็เข้าไปดูเห็นผู้ตายนอนอยู่แล้ว
ก็ไปเอารถยนต์ออกมาช่วยพาส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทัน
สำหรับเรื่องการประกันตัวลูกชายเนี่ยค่ะพ่อบอกเลยว่าคงไม่ประกันตัวลูกชาย
ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเงินก็ไม่ค่อยมี
พ่อบอกแบบนี้เลยนะคะว่าก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรม
ให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายไปก็แล้วกัน
พ่อบอกว่าลูกชายจริงแล้วเนี่ยก็ทำงานดีนะคะมีใจร้อนบ้างตามภาษา
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยตัวลูกชายกับตัวผู้ตาย
เขาก็ไม่เคยทะเลาะกันทำงานด้วยกันด้วยซ้ำ
แต่ว่าช่วงนี้หยุดงานเพราะว่ามีงานศพหลานนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านผู้ตายด้วยค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ
ครอบครัวก็เตรียมประกอบพิธีทางศาสนา
นายสมชายขันตาอายุสี่สิบสามปีน้องชายของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตัวเองก็อยู่บ้าน
มีคนมาบอกว่าพี่ชายโดนแทงตัวเองกับญาติก็รีบออกไปดู
ตอนนี้ก็อยากจะให้คนที่ก่อเหตุมาขอขมาพี่ชายด้วย
จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ก็อยากให้มาขอขมายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วได้คุยกับทางพ่อเขาหรือยังคะ พ่อเขาก็ยอมรับ
ทีมข่าวก็คุยกับญาติของผู้ตายอะนะคะก็ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ก็มีญาติญาติของผู้ตายก็อยู่กันหลายคนตรงนี้จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดอยู่เลย
มีคราบเลือดบนพื้นมีคราบเลือดบนถุงกระสอบและมีคราบเลือดที่ไม้ไผ่
คือไม้ไผ่อันนี้คือผู้ก่อเหตุเอาไปตีผู้ตายอะนะคะครับ
จากการสอบถามนายสารวุฒิอายุสามสิบสองปีเพื่อนร่วมงาน
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนงานทำไม้เสียบลูกชิ้น
เมื่อวานหลังเลิกงานกลุ่มเขากับกลุ่มผู้ตายก็นั่งพักกันอยู่ข้างโรงงาน
ในต่อผู้ก่อเหตุค่ะขี่รถผ่านมาแล้วตะโกนให้ของลับตั้งสองสามรอบ
อืมตอนนั้นน่ะมีคนงานกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ใกล้ใกล้
เขาก็เลยเบิ้ลเครื่องเพื่อลองรถเพราะเขาซ่อมรถจักรยานยนต์
ในต่อก็มาโวยวายว่าใครเบิ้ลรถคนที่อยู่แถวนั้นก็เลยยืนยันว่า
ไม่มีใครเบิ้ลรถใส่เขาซ่อมรถกันแต่กลายเป็นว่าในต่อ
เอาไม้ไผ่ยาวประมาณสองเมตรฟาดหัวผู้ตายไปครั้งหนึ่ง
ตัวนายสารวุฒิบอกว่าก็ผมอยู่ในเหตุการณ์นะ
ผมก็แย่งไม้ ในต่อเลยเดินออกไป กลับมาอีกรอบมีมีดมาด้วย
กระโดดข้ามหัวเพื่อนคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มอะนะคะ
ตัวผู้ตายอะเห็นในต่อมีมีดเลยคว้าเก้าอี้มาบัง
ผลักในต่อล้มล้มไปทางกองไม้แล้วผู้ตายก็ฟุบไปเลย
ตัวนายสารวุฒิบอกว่าคือไม่เห็นจังหวะแทงจริง
ตอนนั้นยอมรับว่าไม่เห็นมันชุนละมุนมาก
ไม่เห็นว่าแทงอะไรกันตอนไหนยืนยันว่า
ตามที่ผู้ก่อเหตุอ้างครับอ้างว่าผู้ตายเอาเก้าอี้ไปฟาดเขาก่อนใช่ไหมคะ
เขามีมีดเลยหยิบมีดขึ้นมาแล้วผู้ตายล้มมาทับมีดเขาเองอะ
จนเสียชีวิตอะเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ผู้ตายไม่ได้เอาเก้าอี้ไปทำร้ายในต่อก่อนเลยตอนนั้นเนี่ย
ก็ไม่ได้มีการล้อมวงดื่มเหล้ากันด้วยคือเพิ่งจะเริ่มงาน
สาเหตุก็เพราะว่าแค่ในต่อเดินมาถามว่าใครเบิ้ลรถเสียงดัง
แต่เขาไม่ได้เบิ้ลเครื่องแบบใส่ใครแบบแกล้งใครเขาซ่อมรถกันอยู่
คิดว่าเบิ้ลหาเรื่อง ที่โดนแทงนี่

นั่งแกพักหยุดทำงาน

เขามากับมาหาเรื่องมาคุยมาอย่างบิดรถผ่านไปมาที่สองสาม

เห็นตัวผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาโวยวาย

คือผู้ก่อเหตุคิดว่าเบิ้ลรถใส่เขา

เขาเบิ้ลรถเพราะว่าเขาซ่อมรถกันค่ะ

เขาเอาแถวนี่แหละเขาโวยวายไง
เบิ้ลรถสกูเบิ้ลสกูอย่างเงี้ย อ๋อ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาในต่อนะคะ